มีเรื่องของวัยรุ่นทะเลาะวิวาสเหมือนกันคราวนี้เนี่ยที่ระยอง
วัยรุ่นถือปืนบุกเข้าไปเลยนะคะไปทะเลาะกับคู่อริที่เคยมีปากเสียง
มีปัญหาทะเลาะกันถือปืนเข้าไปก่อเหตุกลางตลาดเลย
คุณผู้ชมลองไปดูภาพเหตุการณ์กันหน่อยค่ะ
นี่เป็นภาพกลุ่มวัยรุ่นนะคะอย่างที่บอกว่าถือปืนสังเกตดูเห็นเลยเนี่ยค่ะ
ถือปืนบุกเข้าไปทำร้ายนายจิราวุฒิโอกาสอายุยี่สิบห้าปี
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านหมู่หกตำบลมาบยางพรอำเภอปลวกแดง
ซึ่งอยู่ในตลาดสดสะพานสี่
ตำรวจไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเป็นร้านขายผักสดนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นหลังจากมีการทำบุญเลี้ยงพระกันไม่นาน
วัยรุ่นสามคนเข้าไปก่อเหตุแล้วก็หลบหนีไป
นายจิราวุฒิเล่าให้ฟังว่าสาเหตุน่าจะเกิดจากการกระทบกระทั่งกันตอนขับรถ
นายจิราวุฒิเนี่ยขับรถไปเอาเต็นท์เพื่อนำไปใช้ในงานเลี้ยงพระ
ตอนเข้าไปในซอยเนี่ยมันซอยค่อนข้างเล็กซอยแคบ
ก็เลยไปประจันหน้ากับรถอีกคันนึง
ทะเลาะกันมีปากเสียงกันเพราะต่างฝ่ายต่างไม่ยอมหลบ
ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมถอย

ผมผมอะมันเป็นซอยแคบทีเนี้ย เมื่อเช้า ผมที่ผมให้ลุงตุ๋ยไปอะผม เมื่อไหร่เมื่อเช้า
ก็ไอ้นี่ไงจะเบียดรถให้ทีนี้เขาบอกให้ถอยให้เขาหน่อยแล้วเขา
ให้ผมผมก็เดินลงไปต่อยเขา อืม
เขาตามมานี่ครับเขาตามมาเขามากี่คนอะมาสามคนมีปืนมาด้วยเหรอ?

อืมนี่แหละค่ะ
หลังจากตรวจสอบกล้องวงจรปิดตำรวจบอกว่า
พอจะรู้ตัวคนก่อเหตุแล้ว
เดี๋ยวจะเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีต่อไปนะคะ